จะพูดนะคะว่าไม่มีพ่อแม่คนไหนไม่รักลูกใช่ไหมคะ

แต่ในเคสนี้เนี่ยชาวบ้านเขาสงสัยจริงว่า
แม่คนนี้เนี่ยยังรักลูกอยู่ไหม
หรือว่ารักเหล้ารักยามากกว่าลูก

แล้วมีคนไปเจอน้องนอนหลับอยู่กลางถนนที่รถวิ่ง
ทั้งชุดนักเรียน
จุดนี้เป็นซอยข้างปั๊มน้ำมันในพื้นที่ตำบลเขาชะกันจังหวัดสะแก้วนะคะ
เป็นเด็กผู้หญิงอายุสามขวบแล้วคุณดู
กลางถนนแบบกลางจริงอะค่ะ
ทุกคนตกออกตกใจกันใหญ่เลยรีบวิ่งไปปลุกแล้วตัวน้องนิดเดียวเอง
จังหวะพอปลุกไปเสร็จปุ๊บน้องตื่นขึ้นมา

เขาบอกว่าเรื่องจริงมันยิ่งกว่าละคร
ถามชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าโอ๊ย
เห็นจนไม่รู้จะช่วยกันยังไงดีอะ
แม่เด็กติดเหล้า

แล้วก็ปล่อยลูกสองคนตัวน้อยอยู่ลำพังในบ้านจนดึกจนดื่น
ปล่อยลูกเดินเตรตามถนนแบบไม่สนใจจนสุดท้ายนี่ไง
น้องไปหลับน็อกคากลางถนนอยู่ทั้งชุดนักเรียนแบบนั้นน่ะ
ส่วนคนเล็กวัยหกเดือนก็ทิ้งอยู่ในบ้านตามลำพัง
ชาวบ้านบอกเขาเห็นเป็นประจำจนเอือมระอา
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเจ้าเด็กสองคนนี้หน่อยได้ไหม

เพราะกลัวว่าถ้าปล่อยเอาไว้มันจะเกิดเหตุร้ายขึ้น
คือแม่ของเด็กเนี่ยนะคะเท่าที่เรารู้เนี่ย
อายุสามสิบสี่ปีมีลูกสองคนเป็นผู้หญิงทั้งคู่
คนโตสองขวบเกือบสามขวบคนเล็กอายุหกเดือนก็ตามที่ชาวบ้านเล่าเลย อืม
เขาบอกว่าแม่เด็กเนี่ยเป็นผู้พิการเพราะว่าถูกรถชนขาหัก
ส่วนใหญ่ก็มักจะออกไปเสพยาเสพติด

แล้วก็ปล่อยลูกสองคนอยู่ในบ้านตามลำพัง
ไปยังไงนี่ขนาดแบบว่าไม่ค่อยแข็งแรงนะเนี่ย

ปกติก็จะปล่อยอย่างนี้ประจำไหม

ส่วนมากกลางคืนอยู่นะคะ

กลางวันหนูก็ปล่อยให้ เอาเขาหลับ
หลับแล้วออกไป ใช่ค่ะ
ซึ่งเขาก็ยืนยันว่ากลางคืนเขาอยู่
แต่กลางวันเนี่ยพอเห็นลูกหลับแล้วเขาก็ค่อยออกไป
แต่เพื่อนบ้านใกล้เคียงเขาก็บอกว่า
อยากช่วยแต่ไม่อยากยุ่ง
คืออยากช่วยเหลือเด็กสองคนแต่ไม่อยากยุ่งกับแม่

แต่ก็มักจะได้เห็นแม่เด็กเนี่ย

ก็เป็นเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กสะแก้วเป็นผู้ดูแลอยู่

พูดคุยกับแม่แล้วก็ญาติเด็กต่อไปค่ะ